พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ในจังหวัดนครนายกเป็นเหตุไฟป่าค่ะ
พอเกิดไฟป่าขึ้นจุดหนึ่งทีนี้ก็เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เองเขาก็ระดมกำลังเข้าไปดับไฟ
โดยเฉพาะบริเวณหลังโรงเรียนเตรียมทหาร

คือล่าสุดเนี่ยคุมสถานการณ์ได้แล้วนะคะแต่ว่าเป็นเพียงแค่บางส่วน
สถานการณ์ไฟป่าที่โหมลุกไหม้หลายพื้นที่ของจังหวัดนครนายก
โดยเฉพาะบนเทือกเขาในตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา
ไฟป่าลุกลามตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีสี่ของวันเสาร์ที่ผ่านมา
จนเข้าสู่บริเวณแนวกันไฟใกล้ๆด้านหลังโรงเรียนเตรียมทหาร
ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็ต้องเร่งระดมกำลังช่วยกันสกัดไฟป่า
คือไม่ให้ลุกลามไปมากกว่านี้นะคะ
มีการใช้เฮลิคอปเตอร์บินโปรยสารเคมีดับเพลิงอย่างต่อเนื่องด้วย
ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่คุมไฟป่าด้านหลังโรงเรียนเตรียมทหารได้แล้ว
แต่ว่าได้เพียงบางส่วนและไฟเองก็ยังคงลุกลามไปยังเทือกเขาที่อยู่ใกล้กัน
จนกินพื้นที่ป่าเป็นบริเวณกว้าง
นายสมชายวงบุญธรรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีกะอางเนี่ยบอกเลยค่ะว่า
มีการประสานทีมอาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญู
แล้วก็ชาวบ้านให้ช่วยกันไปสกัดไฟป่า
เพื่อไม่ให้ลามไหม้บ้านเรือน
โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านละว้าบ้านน้ำซับ
แล้วก็บ้านเขาสองกล้องรวมถึงบ้านหินดาดด้วยนะคะ
ครับผม ส่วนทางด้านของนายณัฐพงศ์สิริชนะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกออกมาเปิดเผยนะคะ
คุณผู้ชมบอกว่าขณะนี้เนี่ยพื้นที่ป่าถูกไฟไหม้เสียหายไปแล้ว
รวมไปกว่าพันไร่อะค่ะทั้งในพื้นที่อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบ้านนา
ซึ่งเช้าวันนี้เดี๋ยวจะมีเฮลิคอปเตอร์มาเพิ่มอีกหนึ่งลำนะคะ
มาบินโปรยสารเคมีไปดับเพลิงคาดว่าหากไม่มีลมกระโชกแรง
ก็จะสามารถดับไฟป่าได้ในทุกพื้นที่ ซึ่งลมเองเนี่ยก็เป็นอุปสรรคสำคัญในการดับไฟ
เพราะว่าวันนี้ลมค่อนข้างแรงด้วยนะคะ